ถิ่นเป็นเจ้าถิ่นสุดท้ายมันก็เกิดการวิวาดกันแบบนี้ครับ
นี่พี่พี่พี่ชดให้หนูไหมคะพี่จะชดชดใช้ให้หนูไหมคะที่หนูไปทำงานสาย พี่ชด

พี่อะหนูนั่งอยู่แล้วหนูนั่งตลอด หนูจ่ายเงินเข้าไปแล้วค่ะ แล้วมันต่างอะไรคะกับนิดเดียวกับหนูเดินไปตรงนั้น ยังไงคะ มันต่างกันยังไงคะ มันต่างครับ มันต่างครับ มันต่าง
วินก็ไม่มีสิทธิ์ไปจอดรถขวางไล่เขาลงจากรถแบบนี้นะ
มันเป็นสิทธิ์ของผู้ใช้บริการที่เขาจะเลือกใช้อย่างไร
เพราะว่าเขาก็เรียกให้รายเดอร์ไปรับที่หน้าห้องเขา
แต่มันจำเป็นต้องผ่านวินตรงนี้
พี่วินก็เลยไม่พอใจก็เลยต่างคนต่างถ่ายคลิป
ไม่ได้เป็นรายเดอร์ที่เธอนั่งอยู่นะครับ
ก็ตัดเพราะว่าเอ้าทำไมก็มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันต้องมีปัญหาอะไรกันแบบนี้
เพราะไม่อยากตื่นสายไม่อยากทำงานสายว่างั้นเถอะพอรถเลี้ยวออกมาจากคอนโด
คือรถเนี่ยให้ไปรับหน้าคอนโดนะไม่ได้รับที่วินนี้นะ
แต่มันต้องผ่านวินและถูกเจ้าถิ่นคือพี่วินไล่ตามมาดักหน้าเลย
เธอก็เอายกมือถือขึ้นมาถ่ายเป็นหลักฐานไว้ก่อนเพราะเกรงว่ามันจะบานปลาย
จริงเธอก็ยกมือไหว้แล้วนะพี่ขอเหอะหนูรีบไปทำงานหนูสาย
อย่าเลยเพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็เคยใช้บริการพี่นะแต่วันนี้พี่หนูรีบอะไรแบบนี้
เธอก็ไปค้นข้อมูลเจอมาโอ้โหวินเนี่ยนะเคยออกข่าวไปเมื่อปีก่อนด้วย
ตอนนั้นน่ะมันมีเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้แล้วคนก็คอมเมนต์เยอะเลยว่า
โอ้โหมันปัญหามันเยอะจริงอะไรแบบนี้นะฮะ
เจ้าของคลิปมีการคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมว่ากรณีแบบนี้เราสามารถทำยังไงได้บ้าง
เคยเห็นเป็นข่าวเหมือนกันแต่มันรู้สึกไม่ปลอดภัย
ชาวเน็ตก็เข้าไปตอบว่าอันนี้มันสามารถแจ้งทะเบียนของพี่วินไปกับกรมขนส่งได้
เพราะว่ามันถือการเป็นเรื่องของการคุกคามเหมือนกันนะฮะ
เพราะถ้าไม่ไหวเองก็สามารถเอาเรื่องราวไปแจ้งแจ้งคดีตำรวจไหม
หรือว่าสอสอในพื้นที่ดีไหมนะฮะหรือว่าต้องรอรัฐบาลใหม่ในการเข้าไปดูข้อกฎหมายไหม
แล้วก็ลดความขัดแย้งเพราะมันยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ